คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะช่วยกันเอาใจช่วยครอบครัวบุญจันทร์กันหน่อยนะคะ
เพราะว่าลูกสาวเขาหายตัวไปตั้งแต่ยี่สิบพฤศจิกายนแล้ว
ลูกสาวเนี่ยอายุสามสิบหกปีแล้วนะคะแต่ว่ามีความบกพร่องทางสมองคือมีพัฒนาการช้า
พูดช้าเข้าใจช้าแต่ว่าพูดรู้เรื่องนะพูดคุยได้จำชื่อเพื่อนบ้านได้ทุกคนเลยนะคะ
เขาเป็นฝาแฝดคนนี้เนี่ยเป็นแฝดพี่อีกคนเป็นแฝดน้องนะคะ
แต่คนนี้นี่ขาเขาอ่อนแรงด้วยใช่ไหม
ค่ะ คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่า แฝดน้องอะค่ะ อืม
เล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนบ้านที่เป็นเหมือนพรานป่าอยู่เนี่ยเดินเข้ามาในบ้านตอนที่เขาอยู่กันแค่สองคนในบ้านเพราะว่าพ่อแม่เนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับหลานที่โรงเรียน
อยู่อุดเอามืออุดปากแฝดพี่ของเขาแล้วลากไปหลังบ้านเลย
ซึ่งหลังบ้านมันเป็นป่าเขาเป็นเหมือนสวนยางพาราแบบนั้นนะคะ
อยู่ที่ชุมพร ครับ อยู่ที่ชุมพร หากันมานี่เขาระดมกำลังกันร้อยชีวิตนะคะ
ชาวบ้านเอ่ยอาสาสมัครตชดทหารตำรวจกู้ภัยนักประดาน้ำคือทุกหน่วยงานระดมกำลังกันตามหาสองวันสองคืนไม่เจอ
ตั้งแต่ยี่สิบพฤศจิกายน นี่ก็วันที่สี่แล้ว นี่คือการทำพิธีล่าสุดและของวันที่สี่เนี่ย คือถามหมอดงหมอดูร่างทรงอะไรมาเขาบอกให้ทำแบบนี้ก็เลยทำ ใช่ค่ะ ถูกต้อง เขาบอกให้ทำพิธีเปิดป่าเขาบอกว่าคนที่พาไปอะมีของเรื่องของการเอ่อทำพิธีปิดป่าเขาเขาบอกว่าลูกสาวอะถูกพาไปอยู่โคนต้นไม้ใหญ่บนเขานี่แหละแต่เราอะมองไม่เห็นเองเพราะว่าเขาทำพิธีปิดไว้เราต้องไปทำพิธีเปิดป่าเขาแ ต่หมอดูคนนั้นเขาบอกเขาอายุ อ่าอ๋อ ครับ
มากแล้วเขาเดินทางมาทำพิธีด้วยไม่ไหวเลยเขียนพวกบทสวดเขียนคำกล่าวแล้วก็เอาธูปเทียนเนี่ยให้ครอบครัวเนี่ยมาทำพิธี เขาก็มาเลยค่ะครอบครัวบุญจันทร์เนี่ยเอาธูปเทียนคำกล่าวภาวนาบทสวดจากหมอดูมาทำพิธีเปิดป่าข้างบ้านที่ตำบลวังใหม่เนี่ยแหละค่ะ น้องที่หายไปเนี่ยนะคะชื่อว่านางสาวสุวลัยบุญจันทร์หรือว่าน้องจุ๊บ

ก็คือแฝดผู้ ผู้พี่เอ่อขออภัยแฝด แฝดผู้น้อง คุณจิ๊บเขาเป็น ฝาแฝดคุณ จุ๊บกับคุณจิ๊บคน หายตัวเนี่ยคือคุณจุ๊บคนที่อยู่และอยู่ในเหตุการณ์คือคุณจิ๊บ ฟังคุณจิ๊บเล่าให้ฟังหน่อยว่าณตอนเกิดเหตุมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น อ่า เป็นฝาแฝดคู่เขาเนี่ยแหละ อ่า อ่า ครับ อ่าอ่า
พี่เศร้าไปยังไงบ้างอะจับมือดึงไปเลยแบบไหน ดึงกับขาแค้น ปิดปะ มีปิดปะด้วยไหม ทำติดติดแบบไหนลองทำท้ายอืมแล้วก็พาดึงไปทางไหน ดึงคนนี้ พา พาไปทางล่างบ้าน
บอกว่าสะพายปืนมาเอามืออุดปากจุ๊บแล้วก็พาไปเลย

หายไปเลยตั้งแต่วันนั้นยี่สิบพฤศจิกายน
จนบัตรนี้ก็ยังไม่เจอตัวคือผู้เป็นแม่บอกทำใจไม่ได้เลย
ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยนะสองฝาแฝดจุ๊บจิ๊บเนี่ย
ไม่เคยออกไปนอกบ้านลำพังโดยที่ไม่มีพ่อหรือแม่ออกไปด้วย

วันเกิดเหตุแม่กับพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับหลานใช่ไหม
กลับมาเห็นแฝดคนน้องนั่งร้องไห้โฮอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ได้ยินเรื่องราวที่เขาเล่าให้ฟังเหมือนเมื่อสักครู่นี้
แม่บอกโอ้โหแม่ทำใจไม่ได้

ยังมีความหวังว่าลูกสาวแม่ยังมีชีวิตอยู่
แต่ตอนนี้แม่ก็ทำทุกวิถีทางแล้วอะ

ไงบ้างสามสี่วันที่ผ่านมาความรู้สึกเป็นไงบ้าง ก็เหมือนว่า

นั้นแหละ ตอนนี้มีไล่ไฟมาช่วยเหลือยังไงบ้าง
นี่ก็ขอบคุณหมา แต่พอจะ
ไปหมดแล้วถูกหม้อเลยทั้งพระทั้งไรห้าหมด
ก็ไปไปดูไปอะไรแล้วก็อ๋อชื่ออะไรแบบนั้นนะ

พอล่วงพอไร หม้อบ้านหม้อไรเป็นไล่หม้อแล้ว
ส่วนฝ่ายพ่อนะคะนายบุญรอดบุญจันทร์ก็เล่าให้เราฟังเหมือนกันบอกว่า

คนโตเป็นผู้ชายทำงานอยู่เกาะพงันที่สุราธานีค่ะ
ส่วนอีกสองคนก็คือลูกสาวฝาแฝดจุ๊บกับจิ๊บนี่แหละ
คนพี่ที่หายตัวไปเนี่ยก็จะหน้าตาดีหน่อยแต่งตัวเป็นผู้หญิง
ส่วนคนน้องเราได้เห็นหน้าไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว
คุณจิ๊บเนี่ยจะตัดผมสั้นคือลักษณะจะดูลุยหน่อย

อ่าผมสั้นเขาบอกว่าดูธอมนิดหน่อย
แต่จุ๊บกับจิ๊บไม่เคยห่างกันและไม่เคยออกไปไหนตามลำพัง
อย่างที่บอกว่าทั้งคู่นะคะทั้งจุ๊บและจิ๊บเนี่ย
คือมีความบกพร่องทางสมองคือมีพัฒนาการที่ช้า

แล้วเมื่อสักครู่นี้ก็อย่างที่เห็นเขาตอบคำถาม
เขาก็พูดรู้เรื่องพูดคุยรู้เรื่องช่วยเหลือตัวเองได้
แต่ว่าคุณจุ๊บคนที่หายตัวไปแฝดผู้พี่อะค่ะ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าขาจะอ่อนแรง
เดินไปไหนไกลไม่ได้ส่วนใหญ่ก็นั่งเล่นเดินเล่นอยู่ที่บริเวณบ้าน
เพราะฉะนั้นประเด็นที่บอกว่าลูกไปเดินเล่นแล้วหลงทางอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย

ส่วนตัวเพื่อนบ้านที่ แฝดคนน้องเล่าให้ฟังว่า
เป็นเหมือนพรานป่าที่อยู่เดินบุกเข้ามาในบ้าน
เอามืออุดปากพี่สาวแล้วก็ลากตัวออกไปเลยเนี่ย
พ่อบอกว่าคนในหมู่บ้านเขารู้จักกันดี
พฤติกรรมความประพฤติไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มีอาชีพล่าสัตว์แล้วก็หาของป่า
แถมยังเชี่ยวชาญรู้เส้นทางป่าเขาในหมู่บ้านเป็นอย่างดีด้วย
ส่วนคนเมื่อสักครู่นี้นะคะคือหมอจ้งค่ะ
นายจำรูนหอมกลุ่นอายุห้าสิบห้าปี
หมอโจ้งเนี่ยชาวบ้านเขาเป็นชื่อที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะ

เขาบอกว่าน้องจุ๊บมาเข้าฝันเขา
อยู่ในสภาพนั่งพนมมืออยู่ในพงหญ้าสูงข้างหน้าผาหลังบ้าน

โจ้เห็นก็อ้าวไอ้จุ๊บทักไปแบบนี้
แล้วภาพนั้นก็หายวับไปเลย

ร้อยตำรวจเอกวุฒิศักดิ์ทิพย์มงคลรองสารวัตรปราบรามสพเมืองชุมพร
ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าป้องบ้านท่ามะปริง
พื้นที่รับผิดชอบก็บอกว่าสี่วันเต็มแล้วก็ยังหาน้องไม่เจอนะคะ
แต่ยังคงค้นหาต่อไปไม่ล้มเลิก
อย่างที่บอกว่าเบื้องต้นมีคนเห็นว่าผู้สูญหายเนี่ยถูกพาตัวไป
แต่ข้อมูลตรงนี้มันก็ยังไม่ชัดเจน
นี่เอาเสื้อผ้าของน้องมาให้สุนัขตำรวจเนี่ย

ก็ต้องไปไล่จากนี่แหละคนที่น้องจิ๊บเขาบอกว่ามาพาตัวพี่เขาไป
ตำรวจไปตามแล้วค่ะจับดูจับแล้วด้วยนะคะ

ใช่ไปจับแล้วด้วยแต่ไม่ได้จับในข้อหารักพาตัวหรือว่า
ข้อหาที่ว่าพาตัวแฝดผู้พี่ไปหรืออะไรนะ

ยังไม่มีแต่จับข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร

ซึ่งญาติก็ยื่นประกันตัวเขาออกไปแล้วด้วยเพราะว่าปืนเขามีทะเบียน
แต่แค่เขาพกไปในที่ทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

แล้วก็ทุกคนด้วยขอให้หาน้องเจอเร็ว